มาดูประสบการณ์ความรู้สึกแย่ของครอบครัวหนึ่งหน่อยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
คือเขาไปเที่ยวที่พัทยา
ไปเช่าภูวิลล่าบ้านหลังใหญ่มีสระด้วยสองคืนสี่หมื่นเจ็ด
โอ้โหครึ่งแสนนะ
บ้านต้องหรูต้องดูดี ครับ

สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ต่างกันราวกับฟ้าและเหวเลยค่ะ
ตอนนี้หนูมา โอ้ยหนูจะลงนะ หนูหนู โอ้โห อะไรมันยุบยับยุบยับเต็มไปหมด

น้องมิกกี้เมาส์ตัวเล็กนิดเดียว
แต่แมงสาบตัวอื่นก็โอ้โหยั้วเยี้ยไปหมดเลยอะ
ใช่คือกลายเป็นว่าดูสิคะ
แทนที่จะมามีความสุขสนุกสนาน
ต้องมาวิ่งหนีหนูตอนกลางคืน
แล้วคุณคิดดูกลัวนะหนูมันจะกระโดดลงสระเมื่อกี้นะ

หนูด้วยแมลงสับด้วยกิ้งกือด้วยนะคะคุณผู้ชม
สิงสาราสัตว์แทบทุกประเภทแทบทุกชนิดนะคะ
เจอที่บ้านหลังนี้ นี่เป็นความรู้สึกที่เจ้าของคลิปบอกว่า
มันไม่โอเคเลยอะคุณผู้ชมครอบครัวนี้เขาบอกว่า
ไปเช่าภูวิลล่าหรูแปดห้องนอนนะคะ
ห้องนอนแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย นี่สองคืน ไปกันทั้งหมดยี่สิบคน
จ่ายค่าที่พักไปสี่หมื่นเจ็ดครับมันเป็นลักษณะอาคารสามชั้น
ละสองตึกไงคุณในพื้นที่ประมาณสักเก้าสิบตารางวา
มีสระว่ายน้ำร่วมกันเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะคือไปกันหลายๆคนดู
ท่าทางจะสนุกดีนะคะแต่นี่นั่นคือแมลงสาปใช่ไหมพี่บุ๊ค
ใช่แมงสาบคุณโอ้โหเนี่ยวิ่งอยู่ขอบสระแบบนี้
มาจ๊ะเอกกันแล้วเธอจะไปไหนเดี๋ยวฉันไปทางนู้นดีกว่า
ฉันไปทางนี้ดีกว่าแต่ว่ายั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลย ค่ะ
นี่คุณผู้ชมลองจินตนาการว่าถ้าเป็นเรา
เราไปเช่าภูวิลล่าแล้วมาเจอสภาพแบบนี้

คือเจ้าของคลิปบอกว่าเข้าพักวันแรกก็คือวันที่สิบมิถุนายน
เขาไปถึงก่อนเวลานะเช็คอิน
เช็คอินก่อนเวลาสิบนาที
แม่บ้านก็พาไปสำรวจสภาพบ้าน
พร้อมกับมีการแจ้งกฎระเบียบต่าง
ตอนที่แม่บ้านพาไปสำรวจสภาพบ้านนะ เป็นไง

ไปเจอแมลงสาปตรงสระว่ายน้ำ
แล้วในห้องน้ำชั้นสองของบ้านนะคะ
ห้องนอนกลิ่นเหม็นอับ แสบจมูกมาก ครับ
ทีนี้พอตกค่ำพอตกค่ำ
มีแมลงสาปหลายสิบตัวออกมาวิ่งเพ่นพลาดเลยนะคะ

ก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งแม่บ้านให้มาดูหน่อย
ที่แม่บ้านมาดูเนี่ยคือกวาดเจ้าแมลงสาปเจ้าหนูเนี่ย
เห็นไหมเข้าไปอยู่รวมกันในที่โกยผงเนี่ย
นับแล้วรวมเป็นสิบตัวได้ค่ะ
ตอนที่โทรแจ้งแม่บ้านให้มาดูเนี่ยแม่บ้านก็แจ้งบอกว่า
อะเดี๋ยวจะมาจัดการให้ในวันรุ่งขึ้น ครับ
จะมาจัดการให้ในวันรุ่งขึ้น
ต้องนอนกับหนูค้างคืนกับหนูกับแมลงสาบ
ต่อคืนตก สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
คืนความสนุกหมดไปแล้วนะคะ
ยังไม่หมดค่ะที่ถ่ายภาพแอร์ให้ดูเห็นไหมคะ
น้ำแอร์รั่ว น้ำแอร์รั่ว โอ้โจ๊กเลยอะ ไหลโจ๊กเลย
แจ้งช่างมาทำก็ไม่จบยังรั่วอีก
สัญญาณอินเตอร์เน็ตก็อ่อนมาก

สัญญาณโทรศัพท์มือถือก็อับสัญญาณ
พัทยาสัญญาณโทรศัพท์มือถืออับสัญญาณ
เอาล่ะวันแรกผ่านไปคืนแรกผ่านไป
วันที่สองค่ะแม่บ้านมาแก้ไขเรื่องแมลงสับให้

เอาผ้ามาอุดรูท่อที่ข้างสระว่ายน้ำ

ทีนี้ถามว่าแมลงสาปมันไปทุกที่ที่มีทางนะ
ปรากฏว่ามันไปโผล่ตามห้องน้ำแทนนะคะ ครับ
อุดรูบริเวณท่อที่สระข้างสระว่ายน้ำ

ลูกค้าบอกว่าแม่บ้านนะก็รีบมาไล่ออก
ทั้งที่ยังไม่ได้รับเงินค่ามัดจำคืนเลยค่ะ
พอเอาเรื่องราวไปโพสต์ในโลกออนไลน์

ให้ค่าส่วนลด สามพัน บาทถ้วน
เพื่อแลกกับการให้ลบรีวิว

แต่ไม่มีคำขอโทษใดจากทั้งเจ้าของบ้านแล้วก็แม่บ้านเลย
ตกลงอันนี้เป็นค่าเยียวยาหรือค่าลบคลิป

อย่าเรียกว่าค่าเยียวยานะคะ
ตั้งแต่เข้าไปอยู่เนี่ยก็คือมีปัญหาทุกวันนะคะวัน

วันที่สองก็ยังมีเจอแมลงแมลงสาบในห้องน้ำ

ห้องเหม็นอับแบบเหม็นอับ

เขาควรจะแบบ มีจิตสำนึกในการมาขอโทษเราบ้างถูกไหมคะ
เราจ่ายค่าบ้านเนี่ยไม่ใช่ถูกนะ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
แต่ไม่ได้รับการขอโทษจากทั้งแม่บ้านก็ไม่มี

มีแต่มาจ้างให้เราสามพันบาทเพื่อไปลบรีวิว
แล้วอันนี้สามพันบาทพวกรีวิวมันก็ไม่ใช่ความรับผิดชอบ
ที่เขาควรจะให้เราด้วย อืม อะ อืม ครับ

ก่อนที่จะมอบห้องพักให้กับลูกค้าได้มีการตรวจสอบแล้วว่า
ไม่มีแมลงสาบไม่มีหนูไม่มีสิ่งสกปรก
หลังจากที่ลูกค้าคนเก่าออกไป
ก็ให้แม่บ้านมาทำความสะอาดทุกครั้ง

น้อมรับความผิดที่เกิดขึ้นขอโทษลูกค้า
ไม่รู้เหมือนกันว่าแมลงสาปมันเข้ามาได้ยังไง
เพราะปกติจะจ้างบริษัทกำจัดแมลงเข้ามาจำกัด
กำจัดแมลงเนี่ยทุกสามเดือน

ต่อไปก็คงเพิ่มความถี่ในการกำจัดแมลงมากกว่านี้นะคะ
ส่วนหนูที่พบเนี่ยน่าจะมาจากข้างนอก
เขาบอกว่าน่าจะมาจากข้างนอกภูวิลล่า
แม่บ้านแม่บ้านของภูวิลล่ายืนยันเช่นกันนะครับ
บอกว่าคือได้ให้ลูกค้าเปิดเช็คดูทุกห้องก่อน

เพราะตอนที่ลูกค้าเข้าไปพักเนี่ย
มันมีการเปิดไฟประดับคือหลากสีค่ะ
อยู่ในห้องนะฮะถ้าย้อนไปดูในคลิปหน่อย

แต่ทีนี้ครับแม่บ้านเขาออกมาขอโทษอย่างหนึ่ง
เขาบอกว่าเขารู้เท่าไม่ถึงการคิดไม่ทัน
ในวิธีการกำจัดแมลงสาปเหล่านี้
ทำไมรู้ไหมฮะคือคนมาเช่าเนี่ย
แจ้งแม่บ้านแล้วให้แม่บ้านมาดูหน่อย
มันมีแมลงสาปวิ่งอยู่ในบ้านนะฮะ
แม่บ้านก็เลยเอายาฆ่าแมลงเนี่ย

ยอมรับนะไปฉีดลงท่อกะ
จะให้แมลงสาปมันหนีหรือว่ามันตายอยู่ข้างในท่อ
ไม่คิดว่าพอฉีดลงไปเท่านั้นแหละ

ผุดขึ้นมาอยู่ข้างบน แตกรังเลยมันก็หนีตายมันก็กลัวตายเป็นเหมือนกัน แมงสาบในท่อมันก็กลัวเพราะไอ้ยาฆ่าแมลงมันถูกฉีดลงไปมันก็เลยยั่วเยี้ยขึ้นมาแบบนี้เธอบอก
ตอนนั้นเธอก็ไม่คิดว่าวิธีการแก้ไขปัญหาของเธอมันจะผิด แต่ถ้าเอาจริงๆนะคุณ

จะสมราคาเหมือนกันเพราะว่ามันหลังใหญ่

ปรับปรุงแก้ไขซะนะคะ

ลูกค้าใหม่เข้ามาต้อนรับเป็นอย่างดีเนี่ย
ผมว่าก็จะมีโอกาสทำธุรกิจต่อไปนะ

ที่เขาดูแลเรื่องของที่พัก
เรื่องของโรงแรมเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย

เขาบอกว่าที่พัทยามันจะมีภูวิล่าที่เปิดเองแบบนี้เยอะ
เปิดเองให้เช่าเองจ่ายเงินกันเองแบบนี้เยอะ